การเลือกตั้งสอสอที่กำลังจะมีขึ้นภายใต้กฎหมายใหม่นั้น

เป็นระบบจัดสรรปันส่วนผสม

โดยเลือกเพียงแต่สอสอเขตเท่านั้น
ซึ่งพักเพื่อไทยมีการวิเคราะห์ว่า

จากพักที่เคยได้จำนวนสอสอมากที่สุด
จำนวนสอสออาจหายไปเยอะทีเดียว

หรือว่าพักแนวร่วมหรือพักพันธมิตร

ทุกปัญหามีทางออกไม่
แต่เรื่องของคณิตศาสตร์ทางการเมือง

พักใดจะได้เป็นพักจัดตั้งรัฐบาล

ทั้งพักเพื่อธรรม พักเพื่อชาติ

หวังเก็บจำนวนสอสอบัญชีรายชื่อ
ในเครือข่ายเอาไว้ หลังจากที่ต้องต่อ
กับกลไกที่ถูกออกแบบมา

มากที่สุดไม่เกินห้าคนเท่านั้น
นายสถิธรธนานิธิโชธนักวิชาการ

ภายใต้สมมติฐานผู้ออกมาใช้สิทธิ์

พรรคการเมืองเท่ากับการเลือกตั้ง

ของพักเพื่อไทยยังเท่าเดิม

เท่ากับว่าพักเพื่อไทยต้องใช้คะแนน
ให้ได้สอสอเขตในพื้นที่เดิม
จำนวน สิบล้านสี่แสนเสียง

พรรคเพื่อไทยได้คะแนนสสทั้งหมด

พรรคเพื่อไทยมีคะแนนเหลือ สามล้านห้าแสนเสียง ถ้าเก็บไว้กับตัวพรรคหลักเนี่ยหมายความว่ามันจะกลายเป็นคะแนนศูนย์เปล่า เพราะมันไม่สามารถแปรเปลี่ยนไปเป็นบัญชีรายชื่อได้อีกคือแปรเปลี่ยนอย่างมากก็คือห้าที่นั่งอย่างที่ที่บอกไป ถ้าเอาไปตั้งพรรคใหม่
รคใหม่ที่ว่าเนี่ยเก็บสามล้านห้าไปทั้งหมด โดยที่ไม่ได้สสเขตเลยเนี่ย สามล้านห้าหารด้วย เจ็ดหมื่น ตัวเลขตั้งต้นของเราเนี่ยนะครับมันจะได้ห้าสิบที่นั่งครับ หากเกมนี้เป็นไปตามที่วางเอาไว้

จะได้ถึง สองร้อยห้าสิบ ที่นั่ง

ไม่มีโอกาสได้คืนชดเชยในระบบบัญชีรายชื่อ

คอการเมืองจะได้เห็นในการจัดตั้ง

สามารถรวมเสียงกันได้ถึงสองร้อยห้าสิบเสียง

พรรคพี่ๆน้องๆได้มาห้าสิบจริงเนี่ย
โอกาสที่สวสองร้อยห้าสิบที่นั่ง
บวกกับสสอีกหนึ่งร้อยยี่สิบหกคน
เพื่อโหวตเลือกนายกที่ไม่ใช่เพื่อไทยเนี่ย

เพราะเขาไม่มีเสียงสสที่เกินครึ่งสภา

อาจจะต้องยอม ร่วมมือจัดตั้งรัฐบาลกับเพื่อไทย
นะครับกับสองก็คือกลุ่มก้อนนั้น

หากเหตุการณ์จบลงเช่นนั้นจริง
รัฐบาลของพลเอกประยุจันโอชา
ก็จะทำหน้าที่รักษาการต่อไป
กว่าจะได้รัฐบาลชุดใหม่เข้ามารับไม้ต่อ
สิริญญานิมกุล ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน